มาดูธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาทรูปแบบใหม่กันบ้างนะคะ ครับ
ซึ่งได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ใช้พระสาธิสลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรค่ะ
โดยในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยจะเริ่มออกใช้เป็นครั้งแรกนะคะ ครับ
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะออกใช้ธนบัตรแบบที่ สิบเจ็ด
ชนิดราคา ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท
ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
โดยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ให้จัดพิมพ์และออกใช้ธนบัตรแบบใหม่ทุกชนิดราคาในปีนี้นะคะ
โดยมีแนวคิดคือการเฉลิมพระเกียรติ พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ค่ะ
โดยด้านหน้าของธนบัตรนะคะก็ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต
ให้ใช้พระสาธิสรักษ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศของกองทัพอากาศ
เป็นภาพประธานในธนบัตรทุกชนิดราคานะคะ
ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังธนบัตรแต่ละชนิดนะคะ
ได้เชิญพระบรมศาธิสลักษณ์พระมหากษัตริย์สองพระองค์
ราชการ โดยมีภาพประกอบเป็นภาพหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญของแต่ละพระองค์นะคะ
ซึ่งธนบัตรแบบที่ สิบเจ็ด มีขนาดและโทนสีเดียวกันกับธนบัตรแบบที่ สิบหก ค่ะ
แต่ก็ยังคงลักษณะสำคัญของธนบัตรไทยเอาไว้
โดยมีการปรับปรุงใหม่บางส่วนให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น
และมีการเปลี่ยนแถบสีโลหะปรากฏที่ด้านหน้าของธนบัตร
ซึ่งประชาชนก็สามารถที่จะเบิกถอนธนบัตรแบบใหม่นี้ได้ตามช่องทางปกตินะคะ
ผ่านธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งค่ะรวมถึงธนาคารออมสิน
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย โดยธนบัตรทุกแบบที่ออกใช้ก่อนหน้านี้
ก็ยังสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ